คุณผู้ชมคะมีข่าวคราวความสูญเสียเกจิดังภาคอีสานค่ะ
พระอุดมยานโมลีหรือหลวงปู่จันศรีจันทธิโปพระมหาเถระอาวุโส
ฝ่ายวิปัสนาสายหลวงปู่มั่น
มรณภาพด้วยอาการอันสงบนะคะ
ที่โรงพยาบาลจุลาลงกรสิริรวมอายุ หนึ่งร้อยห้า ปีค่ะ
เมื่อเวลาประมาณสองทุ่มที่ผ่านมาพระอุดมยานโมลีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้าธรรมยุทธ์
และเจ้าอาวาสวัดโพธิสมพรจังหวัดอุดรธานีพระมหาเถระอาวุโส
ฝ่ายวิปัสนาสายหลวงปู่มั่น
มรณภาพด้วยอาการอันสงบณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
สิริรวมอายุได้ หนึ่งร้อยห้า ปี สอง เดือน สี่ วัน พรรษา
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าลูกศิษย์ที่รู้ข่าวการมรณภาพต่างเดินทางไปรดน้ำศพ
ที่ตึกภูมิสิริมังคลานุสรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะเปิดให้รดน้ำศพก่อนเคลื่อนสังขารกลับวัดในเวลา เก้าโมงครึ่งเช้าวันนี้ค่ะ
พระอุดมญาณโมลีหรือหลวงปู่จันศรีเป็นรองสมเด็จพระราชาคณะที่มีอายุและพรรษาสูงสุด
เกิดเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ที่บ้านโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น
เดิมชื่อจันสีแสนมงคล อายุได้แปดขวบบิดาถึงแก่กรรม
อีกสองปีแม่นำไปฝากไว้กับเจ้าอาวาสวัดโพสีเจ้าคณะตำบลโนนทัน
พออายุ สิบสี่ ปีก็บรรพชาเป็นสามเณร จนอายุครบ ยี่สิบ ปีได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ
ที่วัดศรีจันทราวาส อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
โดยมีพระครูพิสารอรัญญเขตเจ้าคณะธรรมยุทธ์จังหวัดขอนแก่น
เป็นพระอุปัชชา ได้ฉายาจันททีโป หมายความว่า
ผู้มีแสงสว่างเจิดจ้าดั่งจันเพ็ญ